เหตุการณ์ผู้ปกครองขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเขาถือป้ายประท้วงกันเลยนะ
เขาบอกว่าผู้อำนวยการคนนี้คือไม่โปร่งใส
โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองเนี่ยค่ะ
ก็เลยเกิดภาพเหตุการณ์นี้ขึ้นนะ

นี่เป็นเหตุการณ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านอ่าวอุดมกว่า ห้าสิบ คน
เดินขบวนค่ะถือป้ายขับไล่
ผู้อำนวยการของโรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมก็คือ
นางนิพาวันสุวรรณน้อยนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งสุขลา

ถามว่าเอ้าไปขับไล่เขาทำไมอะ พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าไม่พอใจการบริหารงานที่ไม่โปร่งใสทั้งเรื่องของเงินค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียน
เรื่องของการเบิกจ่ายเงินทุนการศึกษา
ที่ได้รับมาจากหน่วยงานภาครัฐ
และเอกชนมอบให้กับนักเรียน
ถามว่าไอ้เงินเหล่านี้ที่รัฐให้มา

ทำไมมันไม่ตกถึงนักเรียนนะคะ

พอเดินประท้วงมาภายในโรงเรียน
มีครูบางคนค่ะเนี่ยนำกล้องโทรศัพท์มาถ่าย

แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปเจรจาให้ยุติการชุมนุม
แต่ชาวบ้านเขาเองเขาบอกว่าไม่พอใจค่ะ
ผู้ปกครองบางคนยังเรียกให้เด็กนักเรียนในโรงเรียน

บอกหนูมามาช่วยกันมาร่วมกันเดินประท้วงนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับนางนิตยาวิสิตอายุห้าสิบหกปี
เป็นหนึ่งในผู้ที่เดินขบวนประท้วงเนี่ยนะคะ
เข้ามาบริหารโรงเรียนได้ไม่ถึงปี
ก็คือนางนิพาวันสุวรรณน้อยเนี่ยนะคะ
มาบริหารโรงเรียนได้ไม่ถึงปี
ทำให้การบริหารมันมีปัญหาหลายต่อหลายด้านด้วยกัน
โดยเฉพาะโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน
คือพอไปดูเมนูเนี่ยมันต่ำกว่าคุณภาพค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ลูกชิ้นหนึ่งลูก

แล้วถ้าเกิดว่าน้องนักเรียนคนไหน
ไม่เอาช้อนที่จะมารับประทานอาหารกลางวันเนี่ย

ขายช้อนเอ้าสิบบาท
ช้อนคันละสิบบาทคุณร้านข้างหลังออฟฟิศให้ฟรีนะ
คือจริงโรงเรียนต้องจัดให้นะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่เอาช้อนไปโรงเรียนเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเนี่ยก็อดกินนะคะ
ไม่งั้นน้องก็กลับไปสู่ยุคเดิม
ก็คือใช้ช้อนใช้มือใช้มือปั้นขึ้นมากินนะคะ
ทีนี้นอกจากนี้ค่ะผู้ปกครองบางรายบอกว่า
พอไปดูไปขอเงินสนับสนุนการศึกษา
ที่น้องเองก็ได้รับทุนมาจากภาครัฐเอกชนเนี่ย
คือไปขอดูแต่ละครั้งไปขอแต่ละครั้งกลับถูกบ่ายเบียง
แล้วก็ให้เงินไม่เต็มจำนวนด้วยนะคะ
แต่ที่แน่คือลูกหลานเรากินข้าวไม่อิ่ม
บางวันไม่มีข้าวกินข้าวไม่พอกิน

แบบวิญญาณไก่วิญญาณหมูนานถึงจะเจอหมูสักครั้งหนึ่ง
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ทุนเด็กนักเรียนที่ทางไทยออยมอบให้หรือทางกองทุนอื่นเขามอบให้
ทุกปีตั้งแต่พอคนเก่าอยู่พอสนทยาอยู่
จะเบิกได้ง่ายมากผู้ปกครองต้องการปุ๊บมาเบิกปุ๊บได้ปั๊บ
แต่มารุ่นผอคนนี้พอเราเบิกพอไปเบิก
คุณปุ๊บต้องไปเจอผอก่อนถามหน่อยนึงคุณเอาเหรันยิกไว้ทำไม เออเนี่ยค่ะ
หนึ่งในผู้ปกครองก็ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ก็มีแต่วิญญาณไก่วิญญาณหมูที่ให้น้องกิน
ไม่แน่ใจว่าจะประสงค์ดีอยากให้น้องทานผักเยอะหรือว่าทานมังสวิรัติหรือเปล่านะฮะ
เด็กกำลังเจริญเติบโตต้องการโปรตีนนะคะคุณ
นั่นสิคะนั่นสิค่ะอันนี้คือปัญหาสำคัญเลยที่
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือคุณนิภาวันเนี่ยต้องมาตอบคำถามเหล่านี้นะคะ

นายศิวะทาทรายรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา
จังหวัดชนบุรีเขตสามเนี่ยก็มาพร้อมกับฝ่ายปกครองนะคะ
มาพร้อมกับตำรวจมารับเรื่องร้องเรียนที่มันเกิดขึ้น
ก็มีการเชิญตัวแทนพ่อแม่ผู้ปกครองมาประชุมค่ะ
มาหาข้อยุติก็ประชุมร่วมใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ที่สุดได้ข้อยุติจากที่ประชุมคือ
จะรอผลการตรวจสอบข้อได้จริงจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก่อน
เนื่องจากทางคณะผู้ปกครองเคยไปร้องเรียนไว้แล้ว

หากพบว่าผู้อำนวยการคนนี้เนี่ยนิพาวันเนี่ย
ทำผิดจริงนะคะก็จะต้องดำเนินการเรื่องของการลงโทษตามระเบียบของราชการ
ส่วนชาวบ้านหลังจากที่รับทราบข้อมูลและ
โอเค รอก็รอเดี๋ยวรอผลตรวจสอบก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็สลายตัวกันไปนะฮะ
ทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองตามปกติ
สิ่งที่ต้องรอต่อไปก็คือรอผลนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงเนี่ยแหมถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากเลยนะ
ทุจริตกับเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมเลยนะเรื่องการทุจริตเนี่ย ค่ะ